มีคู่บ่าวสาวหอบหลักฐานมาร้องกับสื่อมวลชนค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เลือกไว้สิ่งที่จ่ายเงินไว้
กับสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยคือมันไม่ตรงปกเลยอะค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นคู่บ่าวสาวหลายคู่มากนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูยกตัวอย่าง ชุดแต่งงาน
สิ่งที่เลือกคือภาพซ้ายมือนะคะ แต่สิ่งที่ได้คือขวามือ อืม
มันมันไม่ใช่อะค่ะมันอาจจะคล้ายแต่มันไม่ใช่อะค่ะ
บ่าวสาวที่เป็นผู้เสียหายมาร้องกับนักข่าว
ก็บอกดูสิสิ่งที่เลือกกับสิ่งที่ได้มันคนละเรื่องเลย
เนี่ยคือชุดชุดของเจ้าสาวอะ
มันแตกต่างจากที่ตกลงกันไว้แล้วมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ
เธอเข้าไปดูในเพจเอ๊ะผลงานเขาก็ดี
มีอัปเดตผลงานตลอดก็เลยอะตกลงเลือกเจ้านี้แหละ
เงินมาจำไปก่อน สามหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นค่าชุด หกพัน บาท

พอถึงวันแต่งหกพฤศจิกายน
ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงไม่ได้เป็นไปตามที่เลือก
ก็ต้องไปแก้ไขกันหน้างานนะคะ
ก็คือแบบตอนที่เราแห่ขันหมากไปแล้วแล้วก็เป็นพานช้ำ
ไม่ได้ตามแบบที่ส่งให้เขา
แล้วก็พานขันหมากเอกก็คือเขาเอามา
ก็คือแบบตอนที่เราแห่ขันหมากไปแล้ว
แล้วก็เป็นพานช้ำที่มาจากงานอื่น
เสียเงินไปสามหมื่นห้านี่ต้องไปยืมของวัดมาด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ต้องให้ญาติญาติทางแฟนผมอะ ค่ะพี่
ช่วยกันจัดพื้นที่สถานที่ ฉากสถานที่อะไรพวกเนี้ย
ก็คือญาติญาติตอนตีสี่ตีห้า
ช่วยกันไปซื้อของไปเคาะประตูร้าน
ซื้อย่าปลอมซื้อดอกไม้ปลอมเพื่อจะมาจัดฉากอะค่ะพี่
แต่แบบว่าเราต้องทำเองกันหมดเลยค่ะ
เรามาลงปรึกษากันแล้วเราคิดว่าถ้าเขาจะมาชดเชย
เหมือนผู้อื่นที่เขาเคยทำเราก็คิดว่ามันไม่สมควร
เพราะเราไม่อยากให้เขาไปทำกับเบาสาวคู่อื่น
ที่ว่าเราเองเราก็เสียหายเราก็เสียความรู้สึก
ถ้าเป็นคนอื่นโดนเขาก็เสียความรู้สึกแบบเราไง
นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
จ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายแล้วมันจะจบ
คือเขาไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับคู่บ่าวสาวคู่อื่นอีก
ทีนี้ค่ะมีผู้เสียหายอีก
นางสาวบุษราพันธ์ศรีเปลืองและนายมีชัยขเชนชัย
ที่สำคัญจัดงานแต่งวันเดียวกันแต่คู่นี้จ่ายเงินมัดจำไป สองหมื่นห้าพัน บาท
และมีคู่บ่าวสาวที่ได้รับความเสียหายหกคู่

เพราะเขาเห็นว่ามันไม่ใช่แค่รับเงินค่าเสียหายแล้วมันจบ
มันเสื่อมเสียมันสงสารคู่เบาสาวที่เขาวางแผนอนาคต
งานที่จัดครั้งเดียวในชีวิตมันควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุด
ตอนนี้ผู้เสียหายเขารวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ
เขายืนยันว่าจะแจ้งความเอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ